ส่วนเรื่องนี้เช่นเดียวกันค่ะผู้ชายคนนี้เขาเดินอยู่บนทางเท้า
เดินอยู่ดีนะคะมีรายเดอร์เนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาบนทางเท้า
เขาก็ทักนะคะบอกว่าเอาขี่ทางเท้าได้ยังไงปรากฏว่ามีการโต้เถียงกันขึ้น
จนเกือบจะมีการทำร้ายร่างกายกันค่ะโดยรายเดอร์คนนี้ล่ะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะเมื่อช่วงประมาณหกโมงเย็นของวันที่สิบหกมิถุนาที่ผ่านมาค่ะ
ที่ซอยอินธรรมระสิบหกที่ถนนสุธิศาลนี่แหละค่ะ
คุณเอนะคะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเดินอยู่บนฟุตบาทแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ไม่ทราบ
หมายเลขทะเบียนขี่ขึ้นมาบนนั้นเขาเลยหันไปถามบอกว่า
พี่ตรงนี้มันทางเท้านะไม่รู้สึกว่ามันรบกวนคนอื่นบ้างเหรอแล้วทางมันก็แคบด้วย
แต่คำตอบที่เขาได้รับกลับมาก็คือ แล้วไงอะ
ก็ตอบกลับมาแบบนี้แล้วมีการท้าทายบอกไปแจ้งความเลย
ก็เลยทำให้แหมพอประโยคแต่ละประโยคมันก็สวนกันไปสวนกันมานะคะ
ก็เลยแบบว่าโตเถียงกันไปสักพักหนึ่ง
คุณเอเนี่ยบอกว่ารายเดอร์มีการง้างหมัดจะต่อยเขาด้วยแต่ว่าไม่โดนนะคะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปที่จุดเกิดเหตุก็ไปพบกับคุณเอนี่แหละค่ะ
ซึ่งเล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาไปเตือนรายเดอร์คนนี้ดีๆเพราะเขาขี่รถขึ้นมาบนทางเท้า
แต่กลับถูกคู่กรณีตอบกลับมาว่าแล้วไงก็เลยมีปากเสียงกัน
เขาเนี่ยไปผลักแฮนด์รถมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะเดินหนี
หลังจากนั้นก็โดนคู่กรณีต่อยแต่ว่าไม่โดนค่ะ
ที่แบบคนกำลังเลิกงานคนเดินฟุตบาทเยอะครับ
ผมก็เดินมาตรงฟุตบาทพอดีเขาก็ขี่รถขึ้นมาบนฟุตบาท
จังหวะนั้นผมก็เลยเดินไปบอกเขาว่านี่มันทางเท้านะมันมันผิดกฎหมาย

อ่าแล้วก็บอกว่าเนี่ยไปแจ้งความเลย
ลักษณะของการขับรถเองเนี่ยเขามีการขับด้วยความเร็วไหม

แต่ผมว่าด้วยฟุตบาทมันแคบมากนะเฉพาะ
คือถ้าผมจะต้องเดินผ่านคือผมต้องหลบเขาทั้งที่มันเป็นทางเท้า
ซึ่งโดยส่วนตัวผมว่าผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยยอมกับเรื่องพวกนี้

ทางเท้ามันแคบผมก็เลยเดินไปผลักแฮนด์เขา

จังหวะนั้นเขาก็ทิ้งรถก็ต่อยผมเลยแต่ดีที่มันไม่โดน
คุณเอบอกว่าไปแจ้งความที่สนบังซื้อ
แต่ตำรวจบอกว่าไม่ได้ต้องไปแจ้งที่เขต

แต่ประเด็นเนี่ยนะคะมันอยู่ตรงที่ว่า
หลังจากที่คุณเอโพสต์คลิปนี้ไปเนี่ยค่ะ
มีคนเคยประสบเหตุกับผู้ชายคนนี้ค่ะ
ที่เป็นรายเดอร์เนี่ยค่ะมีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
ผู้ชายคนนี้เคยขโมยมือถือที่ร้านบานาน่าสาขาโลตัสพระรามหนึ่งไปสองเครื่อง
ซึ่งก่อนหน้านี้ทำทีมาสมัครงาน
ทำงานได้ สองถึงสาม วันก็ขโมยมือถือตัวโชว์หน้าร้านไปสองเครื่อง

ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างออกหมายเรียก
ถ้ายังไม่มารายงานตัวก็จะเป็นหมายจับต่อไปค่ะ
ก็กลายเป็นว่าพอโพสต์ไปประเด็นนึงไปเจออีกประเด็นนึงนะคะเนี่ยค่ะ
แต่ว่าบริษัทต้นสังกัดเนี่ยบอกว่าตามตัวยากไม่รู้ทั้งชื่อแล้วก็ป้ายทะเบียนรถด้วยค่ะ